King of Fruit ก็คือ ทุเรียนเดี๋ยวผมจะพาไปกินทุเรียนแบบ ทู in วัน เขาทำการ ผสมสองสายพันธุ์ให้มันเป็นหนึ่งเดียว การ เก็บเกี่ยวนะครับทางค่ะยังไง
โอ้ยท่าเยอะจริง เอาจะพากันไปที่นี่ครับ
สวนทุเรียนหนองจวงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเลขที่ สองเก้าทับหนึ่ง
หมู่แปดตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ค่ะ
นี่เจ้าของสวนแห่งนี้เขาสุดยอดไอเดียไอเดียบันเจิดในการทดลองปลูกทุเรียนพันธุ์ผสมตัวใหม่
เอาสายพันธนีมาผสมกับสายพันธุ์หมอนทอง
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณพูดอะไรนะ ชนะกับชะนียังไง
ชะนีผสมกับชนะ เอาชะนีมาผสมกับชนะเดชพิรัตนมงคล
แล้ว ทุยจะบ้าเหรอ ไม่ได้ นี้ผมจะบอกให้ว่าสองสายพันธุ์เนี่ยมันมีจุดเด่นที่แตกต่าง จะมา อย่าง
ชะนีคือกลิ่น กลิ่นจะหอมรุนแรงแต่เนื้อมันค่อนข้างจะ นิ่มหน่อย นิ่ม
ส่วนสายพันธุ์หมอนทองมันจะกรอบหวานคุณคิดดูเอาความกรอบหวานของหมอนทองมาผสมกับความ
ครีมมี่ครีมมี่ใช่ไหม ครีมมี่ความหอมหอมครีมมี่ของชะนี
มันจะได้ของดีทั้งสองอย่างมารวมกัน เขาบอกว่าทำออกมาแล้วบอกเลยว่าจุดเด่นคือเนื้อแน่น อุ้ย
เม็ดข้างในเม็ดมันเล็กนิดเดียวเนื้อจะเยอะแล้วกลิ่นไม่ได้ฉุนมาก
แบบชะนีทั่วไปกลิ่นหอมพอประมาณคุณดูเอาแล้วกัน
ก็เลยออกมาเป็นทุเรียนพันชมอน
มันจะดีไหมชื่อนี้น่ะ หมอนนีเหรอ? หรืออะไรดี
ชะนีผสมหมอนทองให้เรียกว่า ชมอน ชมอน
ไม่แน่นะถ้าขายดีอะดิฉันจดลิขสิทธิ์ชื่อเลยนะ

ทางสวนเขาขายทุเรียนพันธสมและทุเรียนชะนีนะ
ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ก็ไม่แพงนะเขาบอกว่าหากเป็นทุเรียนหมอนทองจะขายกิโลกรัมละ
บาทก็ราคาทั่วไปไม่แพงมากจนเกินไป
ใครอยากจะไปชิมทุเรียนพันธุ์ผสม

อน คุณตกลงเขาเรียก
ชะนีหมอนทองที่ผสมกัน
ไปกันได้นะครับที่สวนทุเรียนหนองจวง

นี่เจ้าของสวนเขาจะทุเรียนคว่างเราอยู่แล้วนะไปตั้ง

อย่าคว่างแล้วกัน นะคะส่งมา ดีๆ เอาภาพของเขาดีๆเนี่ย

งั้นสายพันธุ์ชนะ

ถูกต้องหรือใครเคยทานก็บอกกันมาได้นะคะ